เอามาดูที่จังหวัดชนบุรีนะคะหลวงพ่อรูปหนึ่งค่ะค่ะ
รถเก๋งออกจากวัดนะคะทีนี้ไปประสบอุบัติเหตุ
เวลาประสบอุบัติเหตุเรียบร้อยแล้วเนี่ย
กู้ภัยรวมถึงตำรวจเขาต้องมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุใช่ไหมคะ
พอตรวจสอบจุดเกิดเหตุค่ะตรวจที่รถที่หลวงพ่อขับมา
ไปเจอขวดเหล้าขาวและเครื่องดื่มชูกำลัง
เอาส่วนหลวงพ่อมีคำตอบว่าอย่างไรทำไมถึงมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

เอายังไงคุณสุภาษาลาเมาไหมหลวงพ่อ
คิดเองสุพัสราคิดเองอาตมาเมาไหม
ก็โดนพญานาคข่มขู่ไปเหมือนกันแหละค่ะถ้าสภาพแบบนี้นะคะ
นี่คือพระประยงสิริจันโทอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ขับรถเก๋งแล้วมาเสียหลักตกลงข้างทางที่ตำบลหัวถนนอำเภอพนัฐนิคมชนบุรีค่ะ
หลวงพ่อถามว่าเมาไหมแต่หลวงพ่อไม่ได้บอกว่าเมาหรือไม่เมาไม่ได้ตอบนะ
ตอบแค่ว่าดื่มพญานาคไปขวดนึง จริงคนถามต้องถามใหม่
พ่อหลวงพ่อดื่มอะไรหลวงพ่อก็จะได้บอกว่าพญานาค
จะได้ถามตรงแล้วก็ตอบตรงนี่คนถามถามไม่ตรง
ถามถามผิดคำถามนะคะเอาทีนี้กู้ภัยก็ช่วยเหลือแล้วค่ะ
นำตัวหลวงพ่อเนี่ยออกมาจากรถก็คือมีสภาพบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ
แต่พอไปตรวจสอบในรถค่ะ ไปเจอขวดเหล้าขาว
ขวดเหล้าขาวถ้าเจอปกติก็ไม่เป็นไรอะค่ะ
แต่ในนั้นไม่มีเหล้าแล้วอะค่ะก็เจอขวดแบบนี้นะคะ
แล้วก็ลักษณะพูดพูดวกไปวนมาค่ะ
ได้ความนิดเดียวนะคะบอกว่าจะขับรถมาจากสุรินทร์
ไปส่งหลานที่ระยองและช่วงนี้กำลังจะกลับสะแก้ว

เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะนิมนต์หลวงพ่อไปรักษาตัวก่อนนะคะ
ที่โรงพยาบาลพนัฐนิคมและตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านพบเห็นต่างวิพากษ์วิจารณ์ความไม่เหมาะสมที่หลวงพ่อมาขับรถเองแบบนี้
แล้วแถมยังดื่มสุราด้วยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าไม่อยากให้คุณตำรวจเอาผิดเฉพาะข้อหาเมาแล้วขับ
อยากให้ทางวัดต้นสังกัดลงโทษถึงขั้นปราชิกค่ะ